มาดูความคืบหน้าคดีของบิ๊กโจ๊กกันบ้างนะคะ

ตอนนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าจะไม่ขอติดตามเรื่องนี้แล้ว
เพราะว่าได้ไปฟังเสียงคลิปของผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
โอ้โหฟังแล้วถอดใจไม่ฟังแล้วนะคะ
แต่ก็ไปพูดถึงอีกกรณีหนึ่งก่อนนะคะ
หรือว่าระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
โดยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่ปรึกษาพิเศษ
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
มาให้ถ้อยคำต่อปปชในฐานะพยานนะคะ
และรถตรวจการไฟฟ้าของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ที่มีวงเงินกว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ
ซึ่งเป็นโครงการที่บิ๊กโจ๊กเชื่อว่า
น่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการ
ลอบยิงรถของตัวเองเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา

เออนะคะแต่ว่าความคืบหน้ากรณีคนร้าย
บอกว่าพอได้ฟังคลิปเสียงสนทนาที่เปิดเผยในโลกออนไลน์แล้ว

แล้วก็คงไม่ได้ติดตามความคืบหน้าอะไรกับคดีนี้อีกค่ะ

กระบวนการยุติธรรม มีความชัดเจน
อย่าไปนึกว่าอะไรที่เราทำแล้วเขาจะไม่รู้
อย่าไปเอามือแค่ฝ่ามือมาปิดฟ้านะครับ

แล้วไอ้วิธีการแบบเก่าๆโบราณนะครับ
ไปยิงนู่นยิงนี่ขู่เขานะครับ
ผมต้องเรียกว่า คืออย่านึกว่าเขาไม่รู้นะ
วันนี้ คนที่ไม่รู้เนี่ยนะฮะก็คือ ตัวเองเนี่ยไม่ไม่รู้
ตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าเขารู้กันหมดแล้ว
ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็ระบุว่ายังไม่มีเหตุจำเป็น
จะต้องเรียกพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์มาชี้แจงข้อเท็จจริง

นี้จะอยู่ในการกำกับดูแลของนายวิศนุเอง

ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือเกิดจากความบกพร่อง
ในการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งนี้แต่อย่างใด
สะเทือนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นั่นหวั่นไหวเลยแหละ
ก็รอดูแล้วกันนะว่ามันจะมีความเคลื่อนไหวอะไร

แล้วก็ดูว่าปปชเขาเรียกสอบได้ข้อมูลอะไรไปบ้าง